เรื่องที่เกี่ยวข้องของโควิด สิบเก้า ค่ะ เริ่มกันที่เรื่องของการเยียวยาก่อนนะคะ
เมื่อวานนี้การประชุมคณะรัฐมนตรีค่ะเห็นชอบในหลักการเยียวยากลุ่มเปราะบาง สิบสาม ล้านคน
ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า นะคะ ประกอบด้วยกลุ่มดังนี้นะคะ
กลุ่มเด็กแรกเกิดอายุถึงหกปีจำนวนนี้มีหนึ่งล้านสี่แสนคน
กลุ่มผู้สูงอายุกว่า เก้า ล้านคน และกลุ่มผู้พิการประมาณ สอง ล้านคน
ซึ่งเป็นไปตามที่กระทรวงการคลังและกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เสนอเข้ามาในที่ประชุมนะคะ
เงินที่จะได้รับแบ่งเป็นแบบนี้ค่ะเดือนละ หนึ่งพัน บาทเป็นเวลาสามเดือน
ก็คือพฤษภาคมมิถุนายนและกรกฎาคมนะคะ
โดยจะโอนให้งวดแรกวันที่หนึ่งมิถุนายนนี้คือวันอาทิตย์นี้ สองพัน บาท
และเดือนกรกฎาคมก็คือ หนึ่งพัน บาท ที่ หนึ่ง มิถุนายนโอนให้ สองพัน บาท
เพราะถือเป็นการรวบค่ะรวบตั้งแต่เดือนพฤษภาคมมานะคะ
ก็เลยทำให้เดือนนี้มีสองพันบาทแม้ว่ากลุ่มเปราะบาง
ได้รับการเยียวยาจากมาตรการอื่นมาแล้วนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นโครงการเราไม่ทิ้งกันโครงการเยียวยาเกษตรกร
ก็ยังจะสามารถรับเงินเยียวยาในฐานะผู้เปราะบางได้เพิ่มเติมค่ะ
นอกจากนี้นะคะที่ประชุมคณะรัฐมนตรีค่ะ
ยืนยันออกมาแล้วนะคะในการขยายระยะเวลา
การประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินทั่วราชอาณาจักรค่ะ
ต่อไปอีกหนึ่งเดือนเต็มค่ะไปจนถึงสามสิบมิถุนายนนี้
มติที่สบคเสนอมาก่อนหน้านี้เนื่องจากถือว่า
ยังคงมีความจำเป็นอยู่นะคะในการทำงานเพื่อเอื้อต่อการทำงานของหน่วยงานต่างๆ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความมั่นคงเรื่องของการสาธารณสุขก็ตามค่ะ
เพื่อให้รวดเร็วต่อการแก้ไขปัญหาโควิด สิบเก้า นะคะ ส่วนตัวเลขที่เกี่ยวเนื่องกับสถานการณ์การแพร่ระบาดเมื่อวานนี้ค่ะ
พบผู้ป่วยเพิ่มเติมนะคะสามรายด้วยกัน
เป็นกลุ่มที่เดินทางกลับจากต่างประเทศและอยู่ในระหว่างการกักตัว
ในสถานที่ของรัฐทั้งหมดเลยก็คือเข้าไปกักตัวแล้วก็ตรวจเชื้อพบนะคะ
ขณะเดียวกันมีผู้ป่วยที่รักษาหายเพิ่มเติมเมื่อวานนี้ไม่มากนะคะหนึ่งราย
แต่ก็ไม่มีผู้เสียชีวิตเพิ่มเติมค่ะ ส่วนผู้ป่วยสะสมทั้งหมดในประเทศไทย สามพัน
รายกลับบ้านได้แล้วนะคะ สองพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า ราย อยู่ในโรงพยาบาลตอนนี้ลดลงเรื่อยๆเรื่อยๆ
เหลือห้าสิบเก้ารายและเสียชีวิตสะสมห้าสิบเจ็ดศพค่ะ